ความเชื่อกันหน่อยที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเขามีงานบุญ
ประเพณีบ้างไฟที่แปลกตาวันแรกโอ้โหจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้เลยครับ
โอ้โห วันแรกก็จัดแน่นจัดเต็มแบบนี้เลย
ชาวบ้านฮะเข้ามาร่วมกันฟ้อนรำงานบุญบ้างไฟกันอย่างคึกคักและสนุกสนาน
ดูดิแล้วได้ยินไหมเสียงดนตรีพื้นบ้านเนี่ย
โอ้โหแล้วมีการแห่ไปรอบหมู่บ้านแบบนี้ในขบวนนี้เนี่ยเขาจะมี
ควายจ่าครับเคยได้ยินไหม

ประมาณนั้นเลยควายจ่าหรือควายฮาด
ซึ่งคุณผู้ชมถามหน่อยสิคุณเคยเห็นแบบนี้ไหม
แล้วปูผมเองบอกตรงก็ไม่ค่อยได้เจอกับพฤติกรรมแบบนี้นะ
เขาบอกว่าควายควายที่พูดถึงควายจ่าตัวไหน
ตัวนี้ ไม่เห็นมีควายสักตัวใช่ไหมล่ะ เอาเหรอมันคนเหรอ
แต่นี่แหละครับที่แต่งตัวเรียนแบบคล้ายกับควาย
ตัวต้องดำธมินอย่างนี้เลย
ต้องแดงเขานี่ต้องชัด

มีมีประหลัดห้อยมาด้วย

ออารมณ์เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เพศชาย
ก็คือบ่งบอกว่าเป็นควายตัวผู้อย่างนี้นะ นั่นแหละครับ
หรือวันโฮมของชาวบ้านแมทนะครับ
ที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด

ทำหน้าที่สืบทอดกันมาแล้วก็ไปทำพิธีบวชเป็นควาย
สมมุติก็คือทาให้ตัวเป็นสีดำแบบนี้

แต่ในช่วงของการทำพิธีนี่เห็นไหม
เขาจะเริ่มทำการทาตัวให้เป็นสีดำแบบนี้

หลายแง่งเหรอ อย่างน้อยมีสี่ สี่เขา
เออปกติควายมันมีแค่สองเขาไงแต่ระดับจาจ่าฝูงอะ
ต้องมีเยอะ ต้องมีเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจัดไปถึงสี่เขาเลยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเขาจัดขึ้นตามความเชื่อนะครับ
โดยก่อนที่จะทำการแห่เนี่ยเขาต้องทำพิธีบวชกับผีปู่ตา
ที่ชาวอีสานเขาเชื่อว่าเป็นผีประจำหมู่บ้านเชื่อว่าอะไร
เชื่อว่าคอยปกปักคุ้มครองคนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน
อันนี้คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเรื่องของการทำการเกษตร
เรื่องของการเลี้ยทรงเลี้ยสัตว์อะไรก็ว่าไป
และในงานพิธีแบบนี้ต้องมีการเสี่ยงทาย
เสี่ยงทายว่าปีนี้เนี่ยพืชผลจะดีไม่ดีฟ้าฝนจะมาไหม
เขาบอกว่า พืชผลปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ฟ้าฝนในปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน
เอางี้ละกันนี่คนที่เขารับบทเป็นควายจ๋าก็ต้องแบบว่าเหมือนกับว่า
สละตัวเองอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ทำแบบนี้เนี่ยเพื่อเป็นความเชื่อและเป็นขวัญ
แล้วก็กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั่นเองนะครับ
เป็นพิธีกรรม เนาะเขาก็สืบทอดกันมายาวนาน ดีมากดีมาก